ผมจะสรุปมาเล่ารวบข่าวมาบอก
เทรนด์ไหนกำลังฮิตโลกโซเชียลเขาแชร์อะไรกัน
ผมจะมาเล่าสู่กันฟัง
ถ้าคุณไม่อยากเป็นคนตกข่าวตกเทรนด์

ล้อมวงเข้ามาหน้าจอไทยรัฐทีวี
มาเจอกับผมบุ๊กสืบสกุลพันธ์ดี
วันเสาร์ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที
แล้วผมจะเล่าสู่กันฟังครับ